เอาใครอยู่สมุทรปราการเคยเจอเธอคนนี้ไหม

ผ่าตัดมากระเป๋าสตางค์ก็หายจะกลับบ้านเนี่ยนะสงสารท่านไหม
ขอตังค์สักหน่อยได้ไหมล่ะเคยเจอไหมเคยเจอไหมนะครับ
หรือที่อื่นมุกอื่นในสมุทรปราการเนี่ย
อยู่ฝั่งซ้ายเห็นไหมนะฮะโอ้โหตรงนี้อยู่ใกล้โรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะครับ
ที่บางบ่อสมุทรประการ ยืนอยู่ริมถนนเข้ามาละล่ำละลักเลยบอก
โอ้โหเธอมาหาหมอถูกขโมยกระเป๋าเงินบนรถตู้เนี่ย
ไม่มีเงินจะกลับบ้านขอยืมเงินเพื่อจะนั่งรถกลับบ้าน
โอ้โหสีหน้าน้ำเสียงคุณผู้ชมครับโอ้โหอยากจะให้ฟังจริงจริง

โอ้โหลีลาของเธอและน้ำเสียงนี่นะถ้าเป็นดาราเนี่ยถือว่าเข้าถึงกัน

สามวันต่อมาโป๊ะแตกซะแล้วนะครับ
เพราะว่ามิจฉาชีพหญิงคนนี้นะครับไปขอเงินคนเดิมฮะ
แต่คราวนี้ไม่ได้เจอกันริมถนนเจอกันในลาน
จอดรถของห้างแห่งหนึ่งบางพลีสมุทรปราการ
คราวนี้มุกไหนอะมุกไหนลองฟังดูครับ
เพิ่งผ่านไปแค่สองวันสาม
วันนะสองวันใช่วันเสาร์เองใช่
ทำอะไรถึงกระเป๋าหาย อ่า
ไม่ได้หายหรอกพี่พี่ตั้งใจมาขอเงินคนอื่นใช่ไหม ความตั้งใจของพี่อะ ไม่รู้อะพี่
ถูกอะแล้วพี่จะหากินแบบนี้เหรอ
พี่ต้อง ไม่ต้องถ่ายได้ไหมคะไม่ต้องถ่ายเลย

ไม่รู้อะพี่พูดไม่ถูกอะโอ้โหจำบทไม่ได้แล้วครับ
บทมันเยอะเหลือเกินมิจฉาชีพคนนี้เธอยังขู่นะ
นี่ถ้าคุณเอาคลิปไปเผยแพร่นะเดี๋ยวจะฟ้องนะเดี๋ยวจะฟ้อง
นี่นะฮะเป็นมิจฉาชีพนะครับจากหัวหมอ
หากนำคลิปไปเผยแพร่เนี่ยนะโอ้โหเดี๋ยวเป็นเรื่องเป็นเรื่อง
กลุ่มของพลเมืองดีก็ไม่อยากให้คนอื่นตกเป็นเหยื่ออีก
ก็เอาเรื่องนี้มาโพสต์เตือนภัยนะครับบอกว่า
แม้เงินจะร้อยสองร้อยนะฮะจะไม่เยอะ
แต่ถ้าช่วยคนจริงมันก็ดีแต่ถ้าเสียรู้มิจฉาชีพแบบนี้